ช่วงนี้มีประกาศจากราชกิจจานุเบกษาเข้ามาเป็นประกาศล่าสุดนะคะ
พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
มีพระบรมราชองค์การโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า
ตามที่ได้ทรงพระกรุณาโปรดกล้าวโปรดกระหม่อม
แต่งตั้งพลเอกประยุจันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี
ตามประกาศลงวันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วนั้น
บัตรนี้พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ได้เลือกสรรผู้ที่สมควรดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี
เพื่อบริหารราชการแผ่นดินสืบต่อไปแล้ว
อาศัยอำนาจตามความในมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย
จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งรัฐมนตรีดังต่อไปนี้
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณเป็นรองนายกรัฐมนตรี
นายสมคิตจาตุศรีพิทักษ์เป็นรองนายกรัฐมนตรี
นายวิศนุเครืองามเป็นรองนายกรัฐมนตรี
และนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์เป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะ
ในตำแหน่งต่อไปนะคะนายอนุทินชาญวีรกูลเป็นรองนายกรัฐมนตรี
และเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
พลเอกประยุทธ์จันโอชาควบอีกหนึ่งตำแหน่งนะคะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
พลเอกชายชาญช้างมงคลเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะ
นายอุตมะสาวนายนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
นายดอนปรมัตถ์วินัยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศค่ะ
นายพิพัฒน์รัชกิจประการเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
นายจุติไกลเลิกเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
นายสุวิทย์เมสินทรีย์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม
นายเฉลิมชัยศรีอ่อนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
นางสาวมนัญญาไทยเศษเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
นายประพัฒน์โพธสุทนเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
นายศักดิ์สยามชิดชอบเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
นายอธิรัฐรัตนเศรษฐ์เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคมนาคม
ถาวรเสนเนียมรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม
นายพุทธิพงศ์ปุณกันเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
นายวราวุฒิศิลปะอาชาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
นายสนทิรัฐสนทิจิรวงศ์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
นายเวียรศักดิ์หวังสุภกิจโกศลเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะ
ผลเอกอนุพงศ์เผาจินดาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
นายนิพนธ์บุญยามณีเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
นายสมศักดิ์เทพสุธินเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
หม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุลเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
คุณอิทธิพลนายอิทธิพลคุณปลื้มเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
นายนัทพลทีพสุวรรณเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะ
นอกจากนี้นะคะคุณหญิงกัลยาโสพลพนิษฐ์เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
อีกหนึ่งท่านที่เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการคือนางกนกวันวิลาวัน
นายสาธิตปิตุเตชะเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
ประกาศณวันที่ สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย
เป็นปีที่สี่ในรัชกาลปัจจุบัน
ผู้รับสนองพระบรมราชองค์การพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

นี่คือทั้งหมดของประกาศล่าสุดจากราชกิจจานุเบกษาค่ะ
ก็เป็นไปตามโผล่หน้านี้เป็นโผล่สุดท้ายที่มีการออกมานะคะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวเรารอติดตามเรื่องของการบริหารราชการแผ่นดินต่อนะคะ